สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายจุดหลายพื้นที่นั้น
ยังคงต้องเจอฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
จุดตกสะสมจนทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมานะครับ
ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
แน่นอนครับต้นสัปดาห์นี้ปัจจัยทำให้เกิดฝนนั้นยังคงอยู่
และแน่นอนครับหลายจุดมีโอกาสที่จะต้องเจอฝนตกอย่างหนักเป็นจุดไหนบ้าง

เริ่มต้นวันนี้ครับเราจะมาตรวจสอบกราฟิกแรกครับ
เป็นกราฟิกที่เราคำนวณปริมาณน้ำฝนที่คาดการณ์ว่าจะเทลงมาสะสมในเมืองไทยของเรา
ตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
โดยให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณที่มีลักษณะเป็นพื้นที่สีเขียว
บริเวณดังกล่าวนั้นเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ
ปัจจัยนั้นถ้าเราดูตอนบนเนี่ยนะครับก็เนื่องมาจากร่องฝนสีฟ้าที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอณขณะนี้
บริเวณดังกล่าวนั้นเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมเยอะเป็นพิเศษ
แน่นอนครับตอนนี้ลากผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ต่อเนื่องไปยังบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ในระยะนี้เองพื้นที่เหล่านี้ก็จะมีปริมาณฝนตกสะสมเยอะเป็นพิเศษ
นอกจากนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
ยังคงมีกำลังแรงนะครับสามารถที่จะทำให้เกิดคลื่นสูง
รวมไปถึงฝนในพื้นที่ภาคใต้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีพื้นที่ไหนบ้าง
เป็นพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะต้องเจอกับน้ำหลากดินโครนถล่ม
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ

ก็คือในบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูนครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
จากเมืองไทยของเราครับไปที่ญี่ปุ่นกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองใครที่จะไปคงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์เรื่องของพายุหนึ่งลูก
ก็คือพายุที่มีชื่อว่าไลออนบล็อกนะครับ
ขณะนี้เองสามารถที่จะพัฒนาความรุนแรงเป็นไต้ฝุ่นระดับที่สามนะครับ
คาดการณ์ว่าจะสามารถกลายเป็นไต้ฝุ่นระดับที่สี่
ก่อนที่จะขึ้นฝั่งที่บริเวณเขตเซ็นไดทางตอนเหนือของกรุงโตเกียวในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ดังนั้นใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ
จากพายุที่เข้าในญี่ปุ่นแล้วพายุในไทยเองก็น่าจับตามองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าจากสถิติถ้าหากเราย้อนกลับไปตรวจสอบดูพบว่าในเดือนกันยายนเนี่ยนะครับ
เป็นเดือนที่มีโอกาสการก่อตัวของพายุแล้วก็เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยของเรามากที่สุดด้วย
โดยถ้าหากเราย้อนกลับไปดูนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ปีนี้ถ้าหากนับดูแล้วเนี่ยนะครับมีพายุที่สามารถที่จะพัฒนากลายเป็นโซนร้อน
แล้วก็มีการเคลื่อนที่ไปตามจุดต่างทั้งหมด สิบเอ็ด ลูกแล้วนะครับ
ลูกแรกก็คือพายุเนพตักนะครับมีการก่อตัวขึ้นแล้วก็พัดเข้าถล่มบริเวณไต้หวันในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเดือนกรกฎาคมนั้นมีทั้งหมดสี่ลูกเดือนสิงหาคมอีกเจ็ดลูก
เดือนกันยายนน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสการเกิดพายุมากที่สุดของปี
ดังนั้นใครที่จะเดินทางทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ของพายุ
จับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ